คุณผู้ชมคะที่ฉันอยากถามคุณผู้ชมอย่างนี้ถามพี่เบิร์ตด้วยแล้วกัน

ถ้าฟังดูจากรากศัพท์แล้วน่าจะเป็นลักษณะของการเอามือเข้าไปจับที่หัวอย่างนี้
ใช่มันคือการขยุ่มหัวค่ะ
เป็นศึกขยุ่มหัวกันระหว่างญาติผู้ป่วยโควิด
ที่ไม่ยอมให้ผู้ป่วยไปกักตัวที่โรงพยาบาลสนาม กับเจ้าหน้าที่อสม. ทำไม

แห่งหนึ่งในจังหวัดชัยนาฏสาเหตุ

รักษาและกักตัวเล่าก่อนเล่าเหตุการณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวไปชี้แจงตามหาความจริงกันเนาะ
เพราะว่าต้องฟังความทุกฝ่ายนะคะ

มีคุณตาเสื้อสีเขียวคนหนึ่ง
กับเด็กหญิงเสื้อสีแดงอีกคนนึง

สองคนนี้คือผู้ป่วยโควิดคือติดโควิดอืม

ก็เลยบอกว่าให้พามาเก็บเสื้อผ้า
แล้วเดี๋ยวจะพาไปกักตัวที่โรงพยาบาลสนาม
ก็ตามมาตรการรักษาผู้ป่วยโควิด

เพราะถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงใกล้ชิดผู้ป่วย

แม่ของน้องผู้หญิงเสื้อแดงที่เป็นคนตบนี่แหละนะ
ไม่ยอมเข้ามาต่อว่า

เท่านั้นแหละชุนละมุนกันใหญ่เลยค่ะ

เขาบอกหลังเกิดเหตุอสมคนนี้เนี่ยความดันขึ้นเลยนะ
สุดท้ายแล้วเรื่องราวนี้

นิติรุธมุกเฉลิมวงนายกเทศมนตรี
แล้วก็ตำบลโพนางดำตกนะคะ

ไปดูกันหน่อยไปคุยกันหน่อย
ไปคุยกับคุณแม่มือตบในคลิปนี่แหละ
เพราะอย่างที่บอกเขาเป็นผู้เสี่ยงสูงนะคะ
ผลตรวจออกมาบอกว่าสาวมือตบติดโควิดเหมือนกัน
คุณแม่คุณแม่ก็ติดโควิดเหมือนกันนะคะ

ให้อสมที่ถูกตบกักตัวไปด้วยอีกคนนึง
กลายเป็นว่าตอนนี้เสี่ยงกันไปหมดเลยค่ะ
โอ้โหใกล้หัวจะชนกันสักขนาดนั้น ก็คลุกวงในกันขนาดนั้นเลย
นางประนอมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
สมคนที่ถูกตบเขาโทรมาขอความช่วยเหลือ
คือจะเอาเชือกไปขึงบ้านบ้านนี้บ้านของผู้ป่วยนี่แหละ

แต่ว่ามือตบไม่ยอมแล้วก็ปฏิเสธไม่ให้เจ้าหน้าที่พาลูกสาวที่ติดโควิดไปรักษาด้วย

แต่เรื่องการทะเลาะวิวาสเนี่ยเพื่อความเป็นธรรม
ไม่รู้จริงว่าใครเริ่มก่อน
เพราะตอนไปถึงก็คือนัวเนียกันแล้วค่ะ
ก็เห็นฝั่งมือตบเนี่ยเอาหมามากระแทกใส่หน้าอสมแล้ว

เบื้องต้นอสมที่บาดเจ็บแจ้งความดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายไปแล้วนะคะ
บอกว่าวันเกิดเหตุอสมเป็นคนเริ่มก่อน

เธอบอกเธอโดนอสมถีบก่อน

ทั้งที่บ้านอื่นก็มีคนติดโควิด
แต่ทำไมไม่เห็นเอาเชือกมาขึงแบบนี้
มันเหมือนเป็นการประจานรู้สึกเหมือนเป็นการประจานกันไกลอะเนาะ
ส่วนประเด็นเรื่องที่อุ้มหมาไปใกล้เนี่ย
เพราะเธอบอกว่าเธอกลัวว่ารถทีมอสมจะชนหมาของเธอ
แต่ใจหนึ่งก็ยอมรับแหละว่าโมโห

แต่เบื้องต้นเธอก็ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเหมือนกันค่ะ

วันนี้คุณวิมวลวันธรรมพักดีนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่จุดเกิดเหตุเลย
ที่หมู่หกตะบนคลองยางอำเภอสัพพยาชัยนาธเนี่ยนะฮะ
ไปพบกับนางสาวเจี๊ยบอายุสามสิบเจ็ดปี

เป็นผู้หญิงที่ทะเลาะกับอสมไงฮะ
อยู่กับลูกสาวสองคนน้องปิ่น
น้องปิ่นอายุสิบห้าปีแล้วก็น้องแป้งอายุแปดขวบ
คือต้องใช้วิธีโทรศัพท์สอบถามข้อมูลเพราะว่าบ้านนี้นะครับ
ติดโควิดสิบเก้ารวมหกคนด้วยกัน
มีเพียงเด็กหญิงแป้งอายุแปดขวบเพียงคนเดียวนะฮะ

นางสาวเจี๊ยบส่งคลิปวิดีโอให้ทีมข่าวนะครับ
เป็นคลิปที่น้องปิ่นอายุสิบห้าปีลูกสาวในถ่ายเอาไว้แม้จะไม่มีเสียงและไม่เห็นภาพตอนแม่ถูกถีบ
บเนื่องจากมันเป็นมุมมุมอับแต่น้องเห็นแม่ของตัวเองถูกทำร้ายจึงอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวของน้องด้วย ยืนยันว่าวันเกิดเหตุเนี่ยอสมกับหมอมากันหลายคนเลยแต่ใช้ถ้อยคำรุนแรง นะฮะอืม
ก่อนจะมีการตบตีกันเกิดขึ้นเนี่ยเธอก็ยืนคุยกับเจ้าหน้าที่ดีแหละ
ไม่ได้หาเรื่องอะไรกระทั่งเริ่มมีปากเสียงกัน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่จะพาลูกสาวไปโรงพยาบาลสนาม
ซึ่งอยู่ในวัดแต่เธอเป็นห่วงไงเห็นว่าไม่ปลอดภัย
เอาแล้วที่เอาเอาหมายื่นไปอะยื่นใส่หน้าเขาบอกไม่ได้ตั้งใจทำร้าย
แค่จะล้อเล่นนะครับแต่กลับถูกคู่กรณีถีบเข้าอย่างจัง
ได้รับบาดเจ็บเธอยอมรับว่าสมาชิกในครอบครัว
ส่วนใหญ่ของเธอห้าคนไม่ฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
คือครอบครัวเขาเชื่อเขาเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีผลข้างเคียงอย่างนั้นอย่างนี้
มันก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะเลือกแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
แต่สิ่งที่ทำให้ทนไม่ไหวเพราะเห็นว่าครอบครัวถูกเลือกปฏิบัติ
โดยเฉพาะกรณีที่จะเอาไอ้เชือกแดงมาขึงเนี่ยเนี่ยแบบนี้ฮะนะฮะ
คือถ้าติดโควิดแล้วจะเอาเชือกแดงมาขึงเนี่ย
ก็บ้านหลังอื่นก็ติดไม่เห็นจะขึงแล้วทำไมต้องมาขึงบ้านเธอ
แต่เขาออกกลับออกข้างนอกกันได้เชือกปอถึงไม่
แต่ว่าการกระทำของเขามันไม่ใช่ไงแล้วมายังบ้านเราคุณเป็นเจ้าหน้าที่ คุณต้องมีความอดทน ถูกต้องหรือไม่ ถ้าเกิดเออเราไปทำร้ายเขาก่อนเราก็จะไม่ว่าแต่คำถามไม่มีถือกล้องเดินจ่าถ่ายเรายั่วยวนเราหรือเปล่า ถ้าตรงนี้มีกล้องอยากให้ไปอยากให้ตรวจสอบเลย
ปิ่นหรือว่านางสาวปิ่นอายุสิบห้าปีลูกสาวของนางสาวเจี๊ยบเนี่ยนะ
ต้องการขอความไปทำให้แม่กับครอบครัวของเธอ
เพราะวันที่เจ้าหน้าที่จะมารับเธอและกับคุณตาเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลสนาม
แต่แม่ไม่ยอมไงแม่เห็นเป็นผู้หญิงเป็นลูกสาว
จะไม่ปลอดภัยแล้วตัวเธอเองก็ไม่อยากไปครับ
ยืนยันว่าตั้งแต่ติดเชื้อโควิดไม่เคยออกไปไหนกักตัวอยู่ในบ้านตลอด
นะครับมีเพียงแม่ที่ขับรถไปซื้อของตามปกติ
เพราะแม่กับน้องเนี่ยยังไม่ได้ติดเชื้อ
ดังนั้นที่ถูกกล่าวหาว่าครอบครัวไม่ให้ความร่วมมือ
ไม่รับผิดชอบสังคมก็อยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมด้วย
เพราะตอนนี้เนี่ยตายายคุณทวดอายุเก้าสิบสี่ปี
ที่เข้าโรงพยาบาลสนามไปเมื่อวานนี้นะฮะ
ส่วนเรื่องที่แม่ถูกถีบเธอบอกเธอเห็นกับตา
ให้หมอกรุณาหมอให้เขาเอายามาส่งให้เรา แต่เขาบอกว่าพรุ่งนี้ให้เราไปรับเอง แต่ก็ไม่เข้าใจใช่ไหมทีนี้เราเลยบอกว่า เราจะพูดยังไงดีอะ มันข้ออ้างหรือเปล่าเหมือนกับว่าในเมื่อพบเชื้อในเมื่อ ไม่ให้เราออกไปอยู่แล้วว่า

เราไปคุยกับอสมนายนาด้วยหรือพี่นาคู่กรณีเราคุยครบ
คือตอนนี้ก็กักตัวเฝ้าสังเกตอาการเนี่ย
เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเธอกำลังประชุม
นะฮะแล้วก็ได้รับโทรศัพท์จากคุณหมอที่ไปที่บ้านคู่กรณีขอให้ไปช่วยหน่อย
เพราะต้องการพาตัวในเล็กอายุเก้าสิบสี่ปีที่ว่าเป็นคุณทวดนะนะ
พ่อของนางสาวเจี๊ยบไปรักษาที่โรงพยาบาล

ที่ผ่านมาได้รับการร้องเรียนว่าบ้านหลังนี้มีคนติดเชื้อโควิดหลายคน
แล้วไม่ยอมกักตัวยังออกไปซื้อของตามปกติ
เธอก็ทำตามหน้าที่นะครับ
ไม่ได้เข้าไปหาเรื่องหรือเข้าไปยั่วยุอะไร
เพราะเป็นอสมมากว่าสิบปีแล้ว

ส่วนจังหวะที่ในเจี๊ยบเอาสุนัขตัวเล็กมายื่นใส่หน้า
เธอบอกเธอตกใจเธอก็ถีบเข้าให้ครับ

ไปซื้อเชือกปลอมมาขึงหนูก็เดินขึงเขาก็ด่า
ด่าตั้งแต่หนูเริ่มขึงเสื้อปอ
เขาก็พูดวนเวียนด่าวนเวียนเดิน

เข้ามาหาหนูเข้ามาจู้หน้าหนู
มันก็เลยเกิดการตะลุมบอลกันขึ้นมาแล้วพี่เขาก็ห้ามดึงออกไปอะค่ะ